ไปอีกหนึ่งฮะปิดเกมล่าล้อมจับหนอนโผล่จดหมายขู่ฆ่าอัยการเลยเหรอ
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องราวมันมันก็เข้มข้นไปกันใหญ่
นะครับแม้จะจับได้แต่ว่ายังไม่ได้กลิ่นนะครับ
ยังไม่รู้บ่อแสที่ชัดเจนของเสียแป้งว่าอยู่ไปไหน
ขนาดหนอนนี่คือเขาบอกว่าก็เป็นคนสนิท ที่อยู่แบบติดตัวเสียแป้งเลยนะ ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมเขาบอกเขาโดนหลอกฮะเขาโดนหลอกอ่า
คือโดนหลอกเสียแป้งบอกให้ช่วยพาไปทำธุระหน่อยขอความเป็นธรรมนะครับ
ทั้งตัวเขาและเมียนี่แหละคุณผู้ชมคือในหนอนเนี่ยเป็นคนขับรถซีวิก
พาเสียแป้งหนีตำรวจจับได้แล้วไปกบดานอยู่ที่ราชบุรีครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบมีหมายค้นเปิดประตูมา
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวเราจะพังประตูเข้าไป ไอ้โจ๊กไอ้นอน ออกมาออกมา
เอานี่มาเอานี่มา
ตำรวจสอบสวนกลางไปครับคุณผู้ชม
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปราม
แล้วก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษหานุมาน

ถ้าชุดนี้ไปคือเรื่องใหญ่นะเรื่องอุกชะกัน
เรื่องสำคัญเรื่องต้องใช้ความเด็ดขาด
ปิดล้อมครับปิดล้อมแมนชั่นแห่งหนึ่งนะครับ
หลังตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
คือสืบทราบบอกว่าสุธิวัฒน์ขุนนรงค์ใครอะ
หนอนไง หนอนทุ่งลานอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ในข่าวบอกเป็นลูกน้องเสียแป้งนะ

เป็นคนขับรถซีวิกสีดำพาเสียแป้งหนี
แล้วเขาเองมากบดานอยู่ที่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมนี่ครับ
ตำรวจปิดล้อมอยู่ตะโกนเรียกหนอนออกมา ออกมา
ตัวถ้าไม่มอบตัวเจ้าหน้าที่จะพังประตูเข้าไป

เนี่ยไม่นานครับไม่นานหนอนโผล่หน้ามาหนอนโผล่หน้ามา
เสร็จปั๊บนั่นผู้หญิงที่อุ้มลูกอยู่คือเมียเขา
อุ้มลูกสามเดือนออกมาด้วยครับนี่นั่งหมดสภาพอยู่ตรงนี้แล้ว
จากนั้นตำรวจคุมตัวในหนอนไปที่สพเมืองราชบุรีไปสอบสวนครับ
แล้วก็ฝากขังเอาไว้หนึ่งคืนนะแล้วก็ส่งไปดำเนินคดีนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชครับนี่ครับตอนส่งตัวไป
หนอนให้การแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังเขาหน่อยคุณผู้ชมเชื่อเขาไหม
หนอนให้การบอกว่าเขาขับรถซีวิกสีดำพาเสียแป้งหนีไปตามที่ปรากฏในคลิปนั่นแหละ
นี่ยังยิ้มได้นะในกล้องวงจรปิดนั่นแหละผมไม่เถียง
แต่ผม ผมไม่พูดนะ ผมไม่บอกนะ
เขาไม่บอกคุณผู้ชมว่าพาเสียแป้งหนีไปไหนไปทางไหน
ไม่บอกอ้าวน้องจะหนักแล้วจะหนักแล้วแล้วบอกไม่เกี่ยวข้อง
หลังจากส่งเสียแป้งแล้วเนี่ยหนอนให้โจ๊ก
โจ๊กใครอะโจ๊กเพื่อนสนิทผม
พาหนีไปซ่อนตัวอยู่แถวตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
ตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาน่ะ
จากนั้นตำรวจชุดสืบคุณผู้ชมที่เบิร์ตเคยบอกไง
ถ้าสมมุติเขาล็อกเป้าแล้วนะเขาจะไปดมต้นคออยู่
จะแฝงตัวไปดมต้นคออยู่ตามตามตามอยู่นั่นแหละ
จนทางหน่วยเหนือชี้ว่าเฮ้ยใช่ ใช่ปั๊บจับเลยครับ
ใช่ปั๊บจับดิตำรวจไปปลอมตัวเป็นคนขายของอยู่
เฝ้าอยู่แล้วนะเฝ้าอยู่แล้วดมต้นคออยู่แล้ว

ส่วนความสัมพันธ์นี่นี่คุณผู้ชมมาฟังทางนี้
ส่วนความสัมพันธ์ของเสียแป้ง ในหนอปฏิเสธบอกว่า
ผมโอ้โหสื่อก็ยกผมเกินไปดูหน้าผมก่อน
ทำไมอะ ผมไม่ได้เป็นมือขวาเสียแป้ง
อย่างที่เป็นข่าวเลยนี่ดูหน้าเนี่ยผมไม่มือขวา
นี่ค่าจ้างก็ไม่ได้ เออเป็นแค่คนรู้จักเข้าใจเปล่า
ค่าจ้างไม่ได้ นะเอาแล้วเงินเองอะเงินที่เองโอนอะไอตอนหลังเกิดเหตุอะ โอ้โห

เอาเงินเอามาจากไหนเงินค่าจ้างผมไปทำงานงานอะไรงานอะไร
ไม่บอกไม่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเสียแป้งเข้าใจป่ะเนี่ย

ขณะที่เมียของในหนอนครับเมียของในหนอนอุ้มลูกสาวอายุสามเดือนมา
ขอความไปทำกับสื่อมวลชนสื่อสื่อมาฟังฉันหน่อยนี่ฉันเมียในหนอน
สามีฉันเนี่ยถูกเสียแป้งหลอก หลอกให้พาหนี โดยในหนอนเนี่ย นะ
ถูกเสียแป้งไหว้วานให้ขับรถซีวิกสีดำพาไปทำธุระเท่านั้น
เอาอย่างนั้นผมถามผมถามเมียหน่อยผมเห็นใจนะคุณมีลูกสามขวบ
ผมเห็นใจนะคุณรู้ไหมว่าเสียแป้งอยู่ในคุก
คนเขารู้กันทั่วพัทธลุงคนเขารู้กันทั่วนครศรีธรรมราช
ว่าตอนนี้อยู่ในคุกแล้วการที่เขาออกมาไหว้วาน
คุณบอกให้คุณพาไปทำธุระหน่อยเนี่ย
คุณไม่คิดหรอกว่าคุณกำลังพานักโทษที่หนีออกมาเนี่ยอืม

หรือจะไปพาหนีอันนี้ผมตั้งคำถามไง
คุณไม่รู้หรอกว่าคนเขารู้ทั้งจังหวัดนะ
ว่าเสียแป้งติดคุกอยู่นะอันนี้ผมถาม
ผมถามทั้งหนอนนะแล้วก็ถามทั้งเมีย

คุณผู้ชมเอาจริงนะลูกน้องของเสียแป้งน่ะ
ยังเหิมเกลิมไม่เลิกจำได้ไหมตอนแรกที่แหกคุกออกมา เออ

คือเขาบอกว่าอะไรนะมีข่าวมาว่าจะมาแก้แค้น
อายการคนนึงที่ทำให้เขาติดคุกถูกป่ะ
ออกมาเป็นข้อมูลแรกเลย ใช่
ทีนี้อายการได้จดหมายขู่ฉบับหนึ่ง อ้าว
มึงกับเมียระวังตัวไว้ให้ดีครอบครัวมึงด้วย
โอ้โหกูจะยิงให้แว่นทะลุตาโอ้โห

มันรู้ว่าผัวเมียอายการขับบีเอ็มดับเบอร์ยู

ถ้าเกิดว่ามีใครแบบส่งจดหมายมาบอกแบบนี้
แล้วบอกบอกรถที่ใช้บอกสีบอกรุ่นได้

เมื่อวานนี้นะทางอัยการผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานอัยการภาคเก้า
รักษาการในตำแหน่งอายการจังหวัดคดีศาลแขวงสงขลา

แล้วจดหมายขู่นี้น่าจะเป็นลูกน้องของเสียแป้งแน่แหละ

เอาจดหมายเขียนด้วยปากกาน้ำเงินลงกระดาษเป็นกระดาษ เอ สี่ นะ

กับเบนส์ขาว ครอบครัวมึงด้วยกูจะยิงให้แว่นมึงทะลุตา โอ้โห
แล้วลงท้ายว่าลูกปืนแบบนี้เขียนคำว่าตาย
โอ้โห คุณผู้ชมถามหน่อยเถอะ
รู้สึกยังไงอะนอนไม่ได้แล้วไม่ปลอดภัยแน่นอนเลย
เพราะว่าตอนนี้เสียแป้งอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
จดหมายนี้มันมีเนื้อหาทั้งกล่าวหาอายการ

ทีนี้ไอ้ข่าวที่เคยออกมาบอกบอกตอนแรก

เพราะว่าทำให้เสียแป้งต้องติดคุก

ย้ายมาจากสำนักงานอายการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทธลุง
มาทำงานที่สงขลาเมื่อ๑เมษาหกหก
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรอกแต่ก็หวาดกลัวค่ะ
ก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์ให้ทางสืบสวนสอบสวนหาตัวหน่อย
ใครอะใครเขียนอะเขียนจดหมายเนี้ยแล้วจะได้เอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงเขาก็ต้องการอัยการก็ต้องการให้ตำรวจอะคุ้มกันเรื่องความปลอดภั ยด้วยล่ะค่ะ ใช่